หลายคนอยากกระซิบเจ้าแม่ตะเคียนกันเยอะมากเลย
ไปดูซิว่าถ้าเกิดว่าพบเจ้าแม่ตะเคียนอีกท่อนนึง

อยากจะกระซิบอะไรกันต่อแล้วพบที่ไหนยังไง

นี่คือต้นตะเคียนที่ชาวบ้านในอำเภอบัวใหญ่

พบว่าจมอยู่ใต้น้ำ
ลักษณะคุณดูนะคะลักษณะของต้นตะเคียนต้นนี้เนี่ย
เป็นต้นตะเคียนที่มีขนาดใหญ่ประมาณสัก

ไม่ได้ใหญ่มากมายเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังคงแข็งแรงอยู่นะคะ
ชาวบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตะเคียนต้นนี้ถูกพบที่บริเวณลำห้วยอีสานเขียวบ้านกระเบื้อง
แต่ก่อนพบมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นอีกแล้วอะคุณ
งั้นลองเล่ามาลองเล่ามาไม่อยากจะเล่าไม่อยากจะเล่า

เล่าเหอะอยากรู้เหอะจริงอยากเล่าแล้ว
เล่ามาคุณเล่าแล้วคุณจะขนลุกดิฉันบอกเลย
ลองดูแล้วขนลุกจริงชาวบ้านเขาเล่ามาบอกว่า
หลายคนเนี่ยที่เดินผ่านลำห้วยตรงนั้นน่ะมักจะมีความรู้สึกว่าบรรยากาศแถวนั้นเนี่ยมันวังเวง
มันแบบวิวมันชวนขนลุกมันแปลกอะ
มันมีลมพัดเย็นเย็นเอื่อยตลอดเลย ลมพัดเย็นเย็น
แล้วมันสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเหมือนมีคนยืนจ้องเราทุกครั้งที่เราเดินผ่าน
ใช่บรรยากาศที่ชาวบ้านเขาเล่ามันเป็นแบบนั้นจริงเขาบอก
หลายคนที่เดินผ่านแถวนั้นแล้วรู้สึกเหมือนกันรู้สึกแบบนั้น
หลังจากนั้นไม่นานก็มีคนไปพบกับต้นตะเคียนต้นนี้
แล้วก็ทำการนำต้นตะเคียนขึ้นมาจากน้ำขึ้นมาจากห้วย
แต่นำมาได้เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
ยังเหลือลำต้นขนาดใหญ่อยู่ที่จมอยู่ใต้น้ำ
ไม่สามารถนำขึ้นมาได้
หลังจากนั้นก็นำส่วนที่เอาขึ้นมาได้เนี่ยนะไปเก็บรักษาไว้ที่วัดบ้านดอนกุตโพ
ตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่นะคะ
ซึ่งด้วยเรื่องราวขนลุกที่เล่าให้ฟังที่ชาวบ้านเขาเจอกันเนี่ย
ก่อนที่จะนำตะเคียนขึ้นมาทำให้ชาวบ้านเขาเชื่อกันมากเลยว่า
ตะเคียนต้นนี้เนี่ยท่อนนี้เนี่ยนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่
และก็เชื่อว่าตะเคียนเนี่ยโผล่ขึ้นมาเพราะว่าจะมาให้โชคให้ลาบไง
ก็เลยแห่กันนำดอกไม้ถูกเทียนมากราบไหว้
นี่ไม่ได้มาแต่ดอกไม้ทุบเทียนแล้วนะ
ต้องเอาน้ำมาราดก่อนราดน้ำอาบน้ำให้ก่อน
อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทำไงทาแป้ง

ทาแป้งให้เรียบร้อยหลังจากนั้นค่อยเอาผ้ามาผูกเหมือนใส่เสื้อ

ใช่ค่ะคือเขาก็มาสอดส่องหาเลขเด็ดว่ากันง่ายแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ก็เจ้าแม่ก็เริ่มมีสีขาวโผล่มาบ้างแล้ว
แต่อันนี้เป็นแค่ท่อนหนึ่งนะเป็นแค่บางส่วนนะ
ที่สามารถนำขึ้นมาจากห้วยได้
แต่ว่าเขาบอกว่าไอ้ท่อนใหญ่ยังเอาขึ้นมาไม่ได้
มันใหญ่อะเนาะอาจจะต้องใช้เครื่องมือเครื่องจักร

เพราะว่าน่าจะเจอเร็วนี้แน่นอนว่า
จะมีวิธีในการที่จะยกท่อนตะเคียนท่อนใหญ่ขึ้นมายังไง
แต่ว่าท่อนเล็กเนี่ยตอนนี้ก็เอาไปไว้ที่วัดแล้ว
ใครสนใจอยากจะไปกราบไหว้ไปบูชาเอาไปดูกันได้นะจ๊ะ

ที่เราเคยเล่าข่าวไปว่าการที่จะย้าย
แม่ตะเคียนจากที่ที่เจอเนี่ยต้องบอกต้องกล่าวนะ
ที่เขาไปกระซิบบอกไม่ใช่กระซิบสิเรียกว่าตะโกนบอกเลยว่า
อยู่ที่นี่มันร้อนไปอยู่ที่วัดดีกว่า

เป็นเรื่องราวความเชื่อเอาบอกแบบนี้แล้วกันว่า
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ